คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กับดีเจพี่อ้อยนภาพร
เวลาเดินหน้าเร็วๆนะคะอะสุดแท้แต่บางคนเรียกว่า
เวลาเดินหน้าบางคนเรียกว่าเวลามันถอยหลังเนาะได้
หมดเลยขอแค่ให้เห็นคุณค่าของเวลาก็แล้วกันนะคะแล้วก็
เป็นเดือนหนึ่งที่โอ้โหภาวะฝุ่นยังไม่เพลาลงเลยนะคะ
ต้องบอกว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนกันนะเรามี
เรื่องให้ดูแลตัวเองดีๆแต่ละเดือนก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเช่น
ระวังนะคะอากาศหนาวมากนะอะระวังนะคะเดือนนี้ก็ฝุ่น
เยอะหน่อยค่ะปกป้องตัวเองให้ดีเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
หลายคนเลยละเลยแต่ในที่สุดแล้วในระยะยาวมีผลต่อ
สุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดตีบเฉียบพลันหรือ
แต่มะเร็งปอดนะคะไม่ได้บอกให้กลัวจนกระทั่งหลอนนะคะ
แต่อย่างน้อยก็ อ่า กิจกรรมกลางแจ้งเพลาๆลงก่อนดีไหมอย่าง
ต้องใส่หน้ากากกันอย่างหนาแน่นนอกจากการโควิดแล้วตอนนี้
ต้องการฝุ่นกันแล้วด้วยนะคะ มาถึงวันนี้กันมีคำถามที่
ตอบกันในวันนี้ด้วย ขนาดฟังแล้วพี่อ้อยยังรู้สึกเลย
ว่ามันเป็นเรื่องน่าหนักอกหนักใจถึงขั้นหายใจไม่ออก
กับเจ้าของเรื่องลองมาฟังดูว่าวันนี้คำถามเกี่ยวกับ
เรื่องของอะไรนะคะสวัสดีครับพี่อ้อยครับผมชื่อสันอายุ
สี่สิบ ปีแล้วครับ วันนี้มีเรื่องคิดไม่ตกมาขอคำ
ปรึกษาเกิดขึ้นเรื่องเกิดขึ้นนะคะประมาณต้นปีที่ผ่าน
มาผมเล่าอย่างนี้ก่อนนะห้าปีที่แล้วผมรู้จักกับผู้
หญิงคนนึงตอนนั้นเนี่ยผมทำงานเป็นเซลล์อยู่บริษัทแห่ง
หนึ่งและผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในพนักงานใน
บริษัทที่เป็นลูกค้าของผมซึ่งเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาค
อีสานก็คุยกันตกลงเป็นแฟนกันแล้วก็แต่งงานกันในปี
ถัดมาซึ่งการแต่งงานครั้งนี้ทางบ้านผมยกขันหมากไปขอ
และแต่งแฟนด้วยสินสอด สองแสน บาทกับทองสี่บาทซึ่ง
เงินส่วนหนึ่งก็เป็นเงินที่พ่อแม่ผมให้มาแต่งเมียซึ่ง
ในการแต่งงานครั้งนั้นสินสอดทั้งหมดแม่แฟนเก็บไว้หมด
เลยครับถือเป็นค่าน้ำนมและค่าเลี้ยงดูลูกสาวข
มาซึ่งทางพ่อแม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรและยินดีต้อนรับลูกสะพ้าย
พอจบงานแต่งงานไปเราสองคนก็ได้ย้ายมาอยู่กรุงเทพด้วยกัน
แฟนผมเป็นแม่บ้านผมก็ทำงานที่บริษัทเดิม
ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเรื่อยจนสองปีก่อนพ่อผมเสีย
ผมก็เลยรับแม่จากทางใต้ขึ้นมาอยู่ด้วย
เพราะแม่ไม่มีคนดูแล ในวันที่ตัดสินใจพาแม่ขึ้นมา
ผมก็บอกแฟนว่าผมจะพาแม่มาอยู่ด้วยนะ
ซึ่งเธอก็ไม่พูดอะไร ผมก็ไปรับแม่ขึ้นมา
หลังจากจัดการเรื่องงานศพพ่อเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็สังเกตว่า
แฟนผมมักจะมีท่าทีไม่พอใจบ่อยๆและเวลาที่ผมถาม
ก็มักจะได้คำตอบว่าไม่เป็นอะไร
ผู้หญิงบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆคำว่าไม่เป็นไรเหมือนเรื่องใหญ่กำลังจะตามมา
แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้มันไม่ใช่แค่นั้นครับ
ทางฝั่งแม่เหมือนกันผมก็พยายามถามแม่ว่า
แม่กับแฟนผมมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าแม่ก็บอกว่าไม่มีอะไร
ผมเริ่มทำตัวไม่ถูกเหมือนกันแต่มันทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดมากมายไปหมดนะคะ
แปลว่าต้องมีอะไรแหละเนาะวันหนึ่งหลังจากผมกลับมาจากที่ทำงาน
เห็นแม่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารอยู่ก็มีเสียงไลน์ที่โทรศัพท์แฟนที่วางเอาไว้
แล้วก็เห็นข้อความหนึ่งทำให้ผมมั่นใจว่าแฟนผมมีปัญหากับแม่ผมแน่ๆ
ข้อความที่เข้ามาส่งมาบอกว่าเอาภาระมาให้เงินก็ไม่ได้เหนื่อยฟรีเปล่า
กูเป็นแม่แท้กูเคยรบกวนมึงไหมโอ้แรงนะคะ
เป็นข้อความที่แม่แฟนผมส่งมาหาแฟนผมครับผมเนี่ยอึ้งไปเลย
แล้วแฟนผมก็เดินลงมาจากบนบ้านรีบมาหยิบโทรศัพท์ออกไป
ตอนนั้นผมรู้สึกสงสารแม่ขึ้นมาจับใจ แฟนผมมองแม่ผมเป็นภาระเหรอเนี่ย
เงินก็ไม่ได้เหรอเหนื่อยฟรีเหรอในหัวผมนึกถึงแต่ข้อความในไลน์จากแม่เขา
เมื่อปลายปีที่แล้วผมต้องไปดูงานที่ต่างจังหวัดหลายวัน
ตอนที่ผมกลับมาบ้านอยู่ดีๆแม่ก็เดินมาบอกว่าพาแม่กลับไปอยู่บ้านเถอะ
ผมงงมากงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ผมกันแน่
พอผมถามแม่แม่ก็มีหลุดพูดว่าแม่ไม่อยากเป็นภาระพวกเอง
คืนนั้นผมตัดสินใจถามแฟนแฟนก็บอกว่าให้ผมไปถามแม่เอง
ผมเลยบอกว่าแม่บอกไม่อยากเป็นภาระ
พอพูดจบแฟนผมก็ย้อนถามกลับมาว่าและเป็นภาระไหมล่ะภาระใคร
ในเมื่อเธอไม่ได้เหนื่อยดูแลอะไรเลยถามฉันสักคำไหมก่อนพาแม่ขึ้นมา

ขนาดแม่ฉันก็แก่เท่ากันเขายังไม่อยากมาลำบากกับฉันเลย
แล้วเงินที่เธอให้มาคิดว่ามันพอเหรอ
สำหรับคนทั้งบ้าน ผมเนี่ยสตันไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ยังดื้อ
ไม่พาแม่กลับบ้านเพราะไม่อยากให้ท่านกลับไปอยู่คนเดียว
ส่วนแฟนก็มักหลบไปอยู่คนละมุมกับแม่ทำให้สถานการณ์ในบ้านมันแย่ลงเรื่อย
ที่สำคัญตอนนี้เรื่องเงินผมพูดตรงว่ามันตึงมือมาก
จะให้มากกว่านี้ก็ไม่ไหว บางครั้งผมก็มีความคิดแย่แวบขึ้นมาว่า
หรือจริงผมเลือกคู่ชีวิตผิดเพราะเขาเหมือนไม่ค่อยรักแม่ผมเลย
แต่ผมรักเขานะครับพี่อ้อยครับผู้ชายโง่อย่างผม
จะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีจะแก้ปัญหาตรงไหนก่อนดี
ผมผิดมากไหมที่อยากดูแลแม่ แต่ภรรยาผมกลับไม่ค่อยยอมรับ
อ้อยช่วยชี้ทางสว่างให้ผมทีนะ เดี๋ยวก่อนนะคะน้องไม่ใช่ผู้ชายโง่นะ
เจอแบบนี้ไปไม่เป็นทั้งนั้นแหละค่ะคนหนึ่งเป็นหัวใจอีกคนหนึ่งก็ให้ชีวิต
แค่เรื่องนี้อาจจะแปลกกว่าเรื่องอื่นหน่อยคือเท่าที่พี่อ้อยเคยฟังปัญหามา
ส่วนใหญ่แม่สามีจะแอนตี้ลูกสะใภ้ เรื่องนี้เป็นอีกแบบ คือลูกสะใภ้ค่อนข้างไม่พึงพอใจแม่สามี
เพราะรู้สึกว่าเป็นภาระ คือแน่นอนนะคะน้องคะเวลารักใครแต่งงานกับใคร
เราคือครอบครัวเดียวกันเนอะคืออันนี้ส่วนตัวพี่อ้อยก่อน
มักจะรักคนที่รักไปถึงครอบครัวเราดูแลพ่อแม่เราเหมือนลูกอีกคน
ไม่ใช่แค่คิดว่าตัวเองเป็นเขยหรือเป็นแค่สะพ้ายอะค่ะ
แต่ตอนนี้ปัญหาที่น้องเจอต้องแยกเป็นสองเรื่องก่อนนะคะ
รายได้ไม่พอกับรายจ่าย อันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งคือภรรยาไม่มีใจจะดูแลแม่เรานั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ก่อนจะตัดสินใจทำอะไรเราต้องรู้ทุกอย่างให้รอบก่อนนะคะ
เช่นลองหาเวลาคุยกับคุณแม่แบบเปิดใจ แม่ครับมีอะไรเกิดขึ้น
รู้สึกอะไรอยู่มีอะไรหรือเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
เรื่องภาระมันไม่ใช่ภาระนะแม่ แม่เลี้ยงผมมาโตจนกระทั่งบอกรักคนอื่นได้
ขอคนอื่นแต่งงานได้อะไม่เห็นแม่คิดว่าผมเป็นภาระเลย
แม่คุยให้ฟังสักนิดได้ไหม แม่เจออะไรหรือ
อย่างน้อยเราจะได้รับรู้ว่าความอึดอัดของท่านคืออะไรนะคะ
คุยคนละรอบก็ได้นะคราวนี้ในส่วนภรรยาก็เหมือนกัน
ต้องคุยแล้วก็รับฟังค่ะเธอแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากมายขนาดไหน เราไม่ได้ฟังเพื่อมาตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะ
ฟังเพื่อจะบอกว่าเราอยู่ข้างเธอเสมอนะ
คนที่ออกไปทำงานหาเงินนอกบ้านค่ะก็มีความเหนื่อยและทรมานอีกแบบ
คนที่ดูแลบ้านก็มีความเหนื่อยไปคนละอย่าง
ผลประกอบการของคนที่ทำงานบ้านมันไม่ได้ออกมาเป็นตัวเงินนะคะ
แต่คือความชื่นใจของการได้ดูแลคนที่เขารัก
หรือแม้แต่คนที่สร้างสามีมาให้เธอรักด้วยซ้ำ
ลองคุยกับเธอค่ะว่าเราเข้าใจนะว่าเธอเหนื่อยขนาดไหนบ้าง
แต่เธอพอจะเข้าใจเราไหมนะคุณแม่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไป
ตอนนี้ท่านกระโดดเดี่ยวมากอะค่ะอย่างน้อยลูกอย่างเราอยู่เป็นเพื่อน
เป็นขวัญกำลังใจให้ท่านสักนิดพอไหวไหมเธอ
หรือมีอะไรที่สามีอย่างเราพอจะช่วยได้บ้างบอกเลย
ลองฟังเธอแบบที่คิดในใจว่าการบังคับให้ใครมีน้ำใจ
ใส่ใจครอบครัวที่สร้างเรามารักพ่อแม่เราอย่างที่เรารัก
เรื่องแบบนี้มาร้องขอกันยากค่ะนอกจากจะเป็นน้ำใจที่เธอ
อยากจะให้เองหรือเป็นจิตสำนึกของเธอเองแต่อย่างน้อยขอการคุย
และการขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือในการดูแลแม่เราสักนิด
ซึ่งพี่พูดตรงนะคะต่อให้พี่พูดกับน้องแบบนี้
พี่ก็คิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องการขอความช่วยเหลือ
เราคือคนรักกันและเป็นครอบครัวเดียวกันและอย่าลืมค่ะ
ต้องคุยกับเธอด้วยนะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องการเงินในครอบครัวเรา
เริ่มลำบากนะ เราจะช่วยกันยังไงดี ตอนนี้เงินเป็นแบบนี้
หยัดอะไรตรงไหนได้บ้างไหมเมื่อเราคือทีมเดียวกัน
ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะสุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันเนอะ
เมื่อเจอปัญหาเราต้องสู้ด้วยกันหรือแม้แต่ถามเธอตรงๆเลยค่ะว่า
เรื่องของคุณแม่จริงเธออยากให้เป็นแบบไหนเหรอ
อยากให้เราย้ายแม่กลับไปอยู่คนเดียวที่บ้านใช่ไหม เราอยากรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเธอคือยังไง
อย่าบอกว่าไม่มีอะไรเรามานั่งคุยกันและฟังกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ความจริงที่อยู่ตรงหน้าเราต้องกล้ายอมรับความจริงค่ะ
ตัวน้องเองมีสิทธิ์น้อยใจนะว่าแบบเฮ้ยทำไมภรรยาเราถึงดูไม่ค่อยรักแม่เราเลย
แต่ทั้งหมดการพยายามเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายต้องอดทน
ภรรยาต้องอดทนสิดูแลแม่เราหน่อยแม่ต้องอดทนหน่อยนะ
อยู่ร่วมกันแบบนี้ยังก็ตามมีความต่าง
คือพี่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ภรรยาเราแสดงออกแบบไหน
ทำร้ายหัวใจคุณแม่ไปถึงขั้นไหนแล้วหรือแม้แต่หรือแม้แต่
คุณแม่มีปฏิกิริยายังไงกับการที่ต้องปะทะกับลูกสะพ้าย
ถ้าการให้ทุกคนทนทนทนและทำร้ายความสุขของกันและกัน
บรรทอนกันไปแบบนี้เนี่ย ที่สุดแล้วอะค่ะ เดี๋ยววันหนึ่งบ้านก็จะร้อน
สารทั้งหัวใจของคุณแม่และก็ต้องเห็นใจความเหนื่อยของภรรยาด้วยเช่นเดียวกัน
เป็นคนกลางหนักมากนะคะพี่อ้อยบอกได้เลยนะคะ
และอีกนิดนึงลองแอบวางแผนไปให้ไกลกว่านี้สักนิด
สมมุติสมมุติแม่กลับไปอยู่บ้าน เราลองบริหารจัดการดูสิคะว่า
เอ๊ะ พอจะหาใครอยู่กับท่านได้บ้างหรือเปล่า
เราเองเจียดเวลาไปอยู่เป็นเพื่อนท่านได้สักกี่วันนะในหนึ่งเดือน
แล้วก็แจ้งภรรยาด้วยในวันที่เราต้องไปดูแลคุณแม่ในบางช่วงเวลา
แต่ถ้าเธออยากให้ฉันกลับบ้านทุกวันก็ต้องช่วยกันเนาะดูแลแม่สักนิด
เรามีเวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้นานเท่าไหร่หรอกค่ะจะเป็นใครก็ตามที
ต้องมีวันที่เราจากกันอยู่แล้วล่ะทำไมไม่ใช้เวลานี้
ในแต่ละวันแต่ละวันที่ยังเหลืออยู่ดูแลกันให้เต็มที่
เอาจริงค่ะเรามีเวลาอยู่ด้วยกันไม่ได้นานเท่าไหร่เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องมีวันที่จากกันอยู่ดีทำไมไม่ใช้เวลาในวันนี้ให้เต็มที่ที่สุด
ทำดีต่อกันให้มากที่สุดดูแลกันและกันอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเราหรือภรรยาค่ะวันหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แก่เนาะ
และวันนี้มันก็ไม่ได้เรียงตามลำดับวัย วันหนึ่งข้างหน้าใครจะรู้ว่า
อาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้แต่สิ่งใดๆที่มันเป็นความไม่แน่นอนของโลก
ปรากฏกับเราหรือภรรยาวันไหนก็ไม่รู้ถ้าถึงวันนั้นเราก็คงอยากจะอยู่
ใกล้ๆคนที่เรารักเช่นกัน และในที่สุดแล้ววันนี้ก็คงจำเป็นแหละค่ะ
ที่ต้องพูดถึงความจำเป็นที่เกิดขึ้นจริงแบบที่ไม่ใช่พูดแต่ฝ่ายเราอย่างเดียว
ต้องฟังเธอด้วยว่าเธอรู้สึกยังไงอยากให้แบ่งเบาภาระในส่วนไหน
เรื่องเงินเป็นเรื่องจำเป็นนะคะยิ่งเศรษฐกิจวันนี้นะ
เงินเงินทองกับเรื่องของหัวใจมันมีความเกี่ยวยงกัน
ครอบครัวคุณภรรยาก็ช่วยหาเงินอีกสักกระเป๋าหนึ่ง

อะงั้นดูแลแม่เต็มที่ได้ไหมช่วยกันสักนิดก็ยังดีนะคะ
แต่ทั้งหมดนะถ้าน้องทำทุกอย่างแล้ว
คุณภรรยาก็ยังคิดว่าแม่เราคือภาระ
หรือแม้แต่การดูแลกันดูเหมือนคิดว่า
เฮ้ยดูแลไปแล้วฉันเหนื่อยเปล่าฉันได้ประโยชน์อะไรบ้างไหม
ถ้าเป็นแบบนั้นสุดแท้แต่ใจน้องเลยนะ
แค่ไม่อยากให้ตอนนี้อารมณ์น้อยใจของเรา

เราเลือกคนผิดมาแต่งงานด้วยจริง
อย่างน้อยบางทีความเหนื่อยอาจจะทำให้เรางอแง

เพื่อที่เราจะลองใจกว้างกับเธอลองมองในมุมเธอบ้าง
ไม่อยากให้เราชิงตัดสินกันไวเกินไป
แต่ถ้าบังเอิญว่าใช้เวลาต่อจากนี้จากการพูดคุยกันก็แล้ว

ไม่รู้สิพี่อ้อยรู้สึกว่าเราก็ใจแคบเกินไปอะค่ะ
กว่าที่เราจะได้เจอกันกว่าที่เราจะได้รักกัน
เราไม่คิดขอบคุณครอบครัวที่สร้างเขามาให้เรารักหรือ
เช่นกันค่ะแม่ของภรรยาก็เช่นเดียวกัน
ต่อให้วันนี้ท่านบอกว่าดูซิฉันแก่ขนาดนี้

ถ้าวันหนึ่งเราจำเป็นจะต้องช่วยเหลือกันหรือดูแลกัน

ไม่ใช่แค่ตอนนี้เป็นเรื่องของการมาขิงใส่กัน

เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของการรบกวนค่ะ

ถ้ารีมีร่างกายที่แข็งแกร่งและแข็งแรงพอ
เราก็ใช้แรงนี้ในการดูแลคนที่เรารักและรักเรา
ดูแลครอบครัวที่สร้างสามีมาให้เรารักไงคะ
ทั้งสองฝ่ายลองคุยกันดูก่อน
ไม่รู้สิพี่จะมาจบที่การสื่อสารเสมอ
มีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่า
ฟังทำความเข้าใจแม้จะไม่ยอมรับในตอนนี้
แต่ถ้าในที่สุดแล้วพยายามจนสุดมือ

บ้านกลายเป็นพื้นที่สงคราม
ระหว่างคนที่เป็นแม่กับคนที่เป็นภรรยา
บางทีนะคะการแยกย้ายกันไป
และมีความสุขในพื้นที่ของตัวเอง
กลับทำให้สุขภาพจิตของทั้งสองฝ่ายดีกว่า
เอาจริงนะวันนี้เราก็ไม่ได้มาโลกสวยนะคะ
เพื่อที่จะบอกว่าทุกคนต้องรักกันสิ
แต่บางบ้านมันมีเงื่อนไขบางอย่างที่รักกันขนาดนั้นไม่ได้จริง

พี่รู้ว่าเป็นคนกลางหนักเหลือเกินค่ะ
ครอบครัวที่สร้างเรากับครอบครัวที่เราสร้าง

ค่อยคิดค่อยฟังและแก้ปัญหาไปด้วยกันนะคะ
หวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจแล้วก็ส่งเรื่องราวมาพูดคุยกัน

มีข้อแนะนำอื่นที่อยากจะแนะนำน้องสันช่วยกันได้นะคะ
ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยความรักค่ะ
ไม่ใช่ว่ารักพ่อแม่แล้วเราก็ต้องบังคับให้
คนที่เรารักคือภรรยาหรือสามีต้องรักเท่าที่เรารัก
มันก็ไม่เหมือนกันบางครอบครัวโชคดีมากนะคะ
ภรรยาหรือสามีเรารักครอบครัวเราเหมือนที่เรารัก
อันนั้นถือว่าเป็นความโชคดีอันดับต้นๆเลย
ลองจับมือกันแก้ปัญหาด้วยกัน
ขอให้ความรักที่มากพอทำให้เราต่อสู้กับทุกปัญหาได้